เราต้องฝึก
ไม่ได้ดูที่

นี้
คุณผู้ชมคิดว่ามันต้องเป็นความแค้นแบบไหนหรือแค้นขนาดไหนคะ
ที่ทำให้ลูกชายคนนึงเนี่ยคว้าปืนลูกซองไล่ยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะตำรวจทุ่งสงศ์เนี่ย
ต้องใช้กำลังในการบุกเข้าไปรวบตัวลูกชายคนนี้ที่เอาปืนลูกซองเนี่ย
ไล่ยิงพ่อจนพ่อเนี่ยเสียชีวิตคุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะจับกลุ่มกันก่อนค่ะ
ปืนนี่บอกที่จะยิงปืนใคร ปืนกล้องจ้ามาไม่ได้ครับว่าไว้ทางนั้นเลย ปืนอยู่ที่น้ำครับ อ๋ออยู่บ้านใกล้ปืน

นี่ค่ะ
ผู้ชายที่นอนคว่ำหน้าถอดเสื้อแล้วกำลังโดนมัดแขนไพ่หลังอยู่
เป็นลูกชายที่เอาลูกซองยาวเนี่ยไล่ยิงพ่อก็คือนายธวัชชัยหอมหวานวัยเจ็ดสิบปี
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่ขาแล้วก็โดนอวัยวะเพศของพ่อทำให้เสียเลือดมาก
สุดท้ายต่อให้รีบทำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์แล้วแต่ก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในป่าสวนยางค่ะ
ซ่อนตัวอยู่ในขนำห่างจากบ้านเกิดเหตุร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ตอนคุมตัวไปสอบสวนเนี่ยนายสุธีให้การวกวนนะคะ
แต่ก็พูดทำนองว่าถูกพ่อดุด่าเรื่องขุดดินหน้าบ้าน
โมโหก็เลยคว้าปืนไล่ยิงพ่อจนเสียชีวิต สายวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพทุ่งสงศ์เนี่ยนำตัวนายสุธีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะคุมตัวออกจากห้องขังเนี่ยตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ต้องทำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวนายสุธีพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองยาวที่เป็นของกลางไปที่เกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ
นายสุธีก็ให้สวมหมวกกันน็อกไว้แบบนี้ นายสุธีก็ชี้จุดที่เขาเนี่ย
นั่งขุดคุยกองก้อนหินอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็เล่าว่าพ่อเนี่ย
เดินมาแล้วก็ยืนดุด่าต่อว่าเขาอยู่ตรงนั้นห้ามไม่ให้เขาขุดคุยกองหินที่หน้าบ้าน
เขาเลยโมโหค่ะรีบวิ่งไปเอาปืนลูกซองยาวที่อยู่บนขนำในสวนยางพาราห่างจากบ้านร้อยห้าสิบเมตร
แล้ววิ่งย้อนกลับมาอีกร้อยห้าสิบเมตรไล่ยิงพ่อจนกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่ขานะคะ
ทำให้พ่อเสียชีวิตนายสุธีบอกว่าสาเหตุที่ยิงเพราะว่าสะสมความแค้นมานานแล้ว
พ่อเนี่ยชอบดุด่าแล้วก็ตีเข้ามาตลอดหลายปี
เลยตัดสินใจวิ่งไปเอาปืนมายิงแต่ก็ยอมรับว่าติดยาด้วยหลอนยาด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาทำแผนเนี่ยเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ซึ่งก็มีญาติญาติและชาวบ้านในพื้นที่มายืนดูการทำแผนด้วย
แต่ว่าไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นมีแค่เสียงตะโกนด่าแล้วก็ตะโกนสาบแช่ง
อยากให้ประหารชีวิตนายสุธีคนนี้ค่ะซึ่งหลังจากทำแผนเสร็จแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสุธีไปฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ